ก็ใส่ชุดเหมือนกันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ

ชุดมันคุ้นจะบอกเลยว่าแฟชั่นสมัยนี้ใครเขาก็ใส่กัน
คนก็ไปจับผิดอะพูดตรงคุณแอฟใส่ชุดนี้ไง
ไปไหว้พระที่ฮ่องกงค่ะ ใช่นะคะ ปรากฏว่าก็มีคนปาปารัสซี่ไปเห็นนะคะก็คุณแม
เก่าคุณ แมทคุณแอฟแฟนเอาติดมาจากข่าวคุณก้องขออภัย นั่นแหละก็เลิกเถอะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็เรื่องบังเอิญคุณก็ไปคอม เมนต์กัน ต่อว่ากัน มากมาย อืม ใช่ เออ อ่า อุ้ย อะไปกับคุณ สงกรานต์เออคือ ชุด เสื้อผ้าเขาก็ไม่ได้ผลิตมาขายตัวเดียวนะคะแต่คือ คนเขาก็เมาส์กันว่าเข้าใจว่าผู้หญิง เราจะใส่เสื้อผ้าแฟชั่นซ้ำกับคนอื่น
ก็เป็นเรื่องปกติแต่เนี่ยมันจงใจไปหรือเปล่า
ก็ใจเย็นนะคะก็เรื่องราวละครคุณแมทก็จะออนแล้วนะคะ